สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะ
จะเจอกับเราสองคนนะคะ เรือนขวัญ แล้วก็เชอรี่ค่ะ มาอัปเดต ข่าวบันเทิงกันหน่อย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เห็นผลชัดเจนที่สุดเลย
กับโครงการ เก้า คนละ เก้า ที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันวิ่ง แล้วก็หาเงินสมทบทุนบริจาคช่วยเหลือสิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนั่นเองนะคะ ค่ะคุณ
ถือว่าเป็นความสำเร็จของปรากฏการณ์เก้าคนละเก้าแบบเห็นผลชัดมากๆเลยตามความตั้งใจของพี่ตูนอธิวรานะ
รวมไปถึงทีมงานเก้าคนละเก้าทุกคนด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะพี่ตูนของเราก็ได้ส่งมอบเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์
กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหลายชิ้นเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ได้มาอยู่ในโรงพยาบาล ที่รัฐบาลที่ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
อย่างวันนี้ที่มีพี่คนหนึ่งหายป่วยอย่างเร็ว
เข้ามาแค่เจ็ดวันผ่าตัดสมองแล้วกลับบ้านได้เลย
ความดีใจเหล่านี้เป็นของทุกคนจริงครับ
คิดว่าปีนี้ อยากจะลงไปทำใน โรงพยาบาลใน ระดับจังหวัดหรือระดับอำเภอที่ต้องการความช่วยเหลือ
รูปแบบอาจจะไม่ใช่การวิ่งแบบยาวเหมือนครั้งที่แล้วนั่นแหละ
เราอยากจะปรับเปลี่ยนไปตอนนี้คิดว่าน่าจะเริ่มได้ช่วงกลางกลางปีครับ
จัดที่ไหนคนไทยก็พร้อมช่วยเหลือพี่ตูนกับโครงการเก้าคนละเก้ากันอยู่แล้วนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่า
พี่ตูนฝากบอกเลยว่าคอนเสิร์ตสองรอบเนี่ยขายหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ศิลปินเสียใจนะคุณในเรื่องของบัตรปลอมบัตรผีต่างนะฮะ
แล้วก็สุขภาพพี่ตูนเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงงานนี้เป๊ะพร้อม
แต่ว่านี่แหละเรื่องเดียวที่พี่ตูนกังวลคือเรื่องบัตรปลอมนั่นเองค่ะ เราเข้าใจความอยากดูของของของเขาเนาะแต่ว่า
ขายความสุขให้เพื่อนในราคาที่มัน น่ารักน่าลุ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเราใช่แต่ไปเก็งกำไรกันเกินงามทางฝ่ายผมเองก็ไม่มีความสุข ใครที่เป็นแฟนคลับบอดี้สแลม
คุณอยากดูจริงเนี่ยอุดหนุนศิลปินจริงดีกว่านะคะ

เอาแบบราคาน่ารักน่าลุ้นเหมือนที่พี่ตูนบอกนะจ๊ะ